เรื่องของการเมืองต้องจับตามองกัน
นี่อย่าบอกนะว่าเอาเลยตั้งแต่เบรกแรกตั้งแต่ข่าวแรก

ใช่นำเสนอการเมืองกันก่อนเลยนะครับ
คุณผู้ชมมีความคิดเห็นประการใดเกี่ยวกับเรื่องของการเมือง
ก็บอกต่อทางไลน์หน้าจอกันมาหน่อยก็ได้นะครับ
เพราะว่าหลังจากที่มีพระบรมราชองค์การโปรดก้าวโปรดกระหม่อม
ตำแหน่งของประธานสภาผู้แทนราษฎร รองประธานสภาผู้แทนราษฎร
แล้วก็ตำแหน่งประธานวุฒิสภาและรองประธานวุฒิสภาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ทีนี้จับตามองเรื่องของกำหนดการในการที่จะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ก็เป็นวันที่ ห้า มิถุนายนนี้แล้วก็เรื่องของการประชุมสภากันต่อเนื่องนะครับ
รวมถึงฝากฝั่งของแต่ละพรรคเนี่ยเขามีความเคลื่อนไหวอย่างไรมาติดตามกันนะครับ
ไปดูที่พระบรมราชองค์การกันก่อนนะครับ
ซึ่งสำนักงานเลขาธิการสภาพผู้แทนราษฎร
จัดพิธีรับสนองพระบรมราชองค์การโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายชวนหลีกภัย
เป็นประธานสภาพผู้แทนราษดร
และนายสุชาติตันเจริญนายสุภาชัยโพสุ
เป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งและคนที่สองนะครับ
เช่นเดียวกับที่สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา
ได้มีการจัดพิธีรับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายพรเพชรวิชิตชลชัย

แล้วก็พลเอกสิงศึกสิงห์ไพร

เป็นรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งและคนที่สองนะครับ
นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่สำคัญในเรื่องของการเมืองเมื่อวานนี้นะครับ

นายชวนหลีกภัยในฐานะประธานสภาผู้แทนราษฎร และก็อยู่ในฐานะประธานรัฐสภาด้วย นะครับ ก็ได้กล่าวถึงวันประชุมร่วมรัฐ ค่ะ
เพื่อโหวตเลือกนายยกรัฐมนตรี
จะส่งหนังสือแจ้งให้แก่สมาชิกในการนัดประชุมกัน
ในวันที่ ห้า มิถุนายน เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา

คือต้องแจ้งให้สมาชิกทราบล่วงหน้าสามวัน
ดังนั้นกำหนดการวันที่ ห้า มิถุนายนนี่แหละครับ
ก็จะถือเป็นวันที่น่าจับตามองอีกวันหนึ่งนะครับ
เมื่อส่งหนังสือออกวันที่หนึ่ง
เราเริ่มนับ วันที่สองเป็นวันเริ่ม
นั้นการประชุมที่เร็วที่สุดก็คือวันที่ห้า มิถุนายนครับ
ในวันที่ห้านั้นเองก็จะมีการประชุมสภาผู้แทนราษฎร
ในช่วงเช้าก่อน เก้าโมง
เพื่อให้สมาชิกอีกสี่ท่านได้ปฏิญาณตนนะครับ
เพราะฉะนั้น สาม สี่ท่านนั้นก็จะได้มีโอกาส
ปฏิบัติหน้าที่ลงมติต่างๆได้ต่อไป

ห้า หลังจากที่มีการปฏิญาณตนเรียบร้อยแล้ว
ก็จะมีการนัดประชุมรัฐสภา
ในการในวาระสำคัญอย่างที่เราทราบอยู่
ก็คือการเลือก นายกรัฐมนตรีนะครับการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี
นั่นแหละครับก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญ

แล้วก็วันที่ หก มิถุนายนเวลาเก้านาฬิกา
คุณก็จะมีการเรียกประชุมวุฒิสภา

เพื่อเป็นการตั้งคณะกรรมการยกร่างระเบียบข้อบังคับ

ก็ติดตามเรื่องของการประชุมสภาพผู้แทนราษฎร

โดยมีคุณชวนหลีกภัยเป็นประธานรัฐสภานะครับ
ด้านของนายแพทย์ชนละนานศรีแก้ว
สสจังหวัดน่านพักเพื่อไทย

กล่าวถึงบทบาทของประธานสภาในภาวะรัฐบาลเสียงปริ่มน้ำ
ว่าประธานสภาที่ทำหน้าที่ในการควบคุมการประชุม

เพราะว่าสภาเสียงปริ่มน้ำคือเสียงก้ำกึ่งกันมากนะครับ
จึงต้องมีเทคนิคและกลไกพิเศษควบคุมการประชุมให้สามารถผ่านไปได้
ซึ่งตัวของคุณหมอชนละนานเองนะครับ
ก็เห็นว่าประธานสภาและรองประธานทั้งสามคน

จะสามารถควบคุมการประชุมสภาได้นะครับ
ลักษณะของเสียงปริ่มน้ำหมายความว่าเสียงข้างมากกับเสียงข้างน้อย

เพราะฉะนั้นประเด็นประเด็นที่จะควบคุมดูแลให้สมาชิกทำไปตามข้อบังคับ
ตามระเบียบวาระการประชุมเนี่ยอาจจะมีปัญหา
ไม่ได้หมายว่าสมาชิกเกเล นะครับ
แต่ความที่มีสมาชิกที่มีจำนวนที่ทัดเทียมกันเนี่ย หรือใกล้เคียงกันเนี่ย
มันทำให้กลไกวิธีการที่จะทำงานในห้องประชุมเนี่ย
มันจะมีเทคนิควิธีการต่างเพื่อให้ได้มาซึ่ง
ซึ่งเช่น ฝ่ายเสียงข้างน้อยจะต้องโต้แย้ง ในสิ่งที่เขาไม่เห็นด้วย
ถ้าใช้ข้อบังคับใช้กฎหมายใช้เหตุใช้ผล

สิ่งที่จำเป็นและสำคัญก็คือ องค์ประชุมในที่ประชุม
ในวันที่ ห้า มิถุนายนหลายคนก็จับตามองนะครับ
ว่าประธานสภาผู้แทนรัศดรอย่างคุณชวนหลีกภัย
เก๋าเกมพอในการที่จะควบคุมได้หรือไม่
เพราะคุณคิดดูในวันที่มีการโหวตเลือกประธานสภา
ปู่ชัยชิดชอบนี่ก็คุมเกมอย่างหนักเหมือนกัน
ใช่แต่ลีลาปู่ชัยไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
ใช่แต่วันที่ห้าจะเป็นวันที่สำคัญกว่า
เพราะมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
จะมีใครยกมือคัดค้านขอให้เลื่อนอะไรไปอีกหรือเปล่า

ส่วนทางด้านของนายสมศักดิ์เทพสุทินสสพรรคพลังประชารัฐนะคะ
ตั้งโต๊ะแถลงเพื่อปฏิเสธข่าว
ว่าตัวเองเนี่ยเตรียมจะนำสามสิบสสกลุ่มสามมิตร
ย้ายออกจากพักและกลับไปอยู่กับพักเพื่อไทยค่ะ
ระบุว่าข่าวนี้ส่งผลให้ทั้งพักและตัวเองเนี่ยเสียหาย
และทำให้เข้าใจว่าตัวเองและพวกเป็นคนเกเรตีรวน
โดยเฉพาะที่บอกว่าอยากได้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์
กลายเป็นคนไม่ได้อะไรดังใจก็พาพักพวกย้ายออกนะคะ
ขอยืนยันนะที่นี้ว่าตั้งแต่ทำการเมืองมามีปัญหาน้อยที่สุดแล้ว
แล้วก็ไม่ได้คิดจะหนีหายจากพักไปไหนค่ะ

ผมทำการเมืองมาปัญหาน้อยที่สุด
ความมีศักดิ์ศรีของคนเราในการทำการเมือง
เราต้องยึดหลักและสิ่งที่ผ่านมาในอดีต
ถึงแม้ว่าจะมีเปรี้ยวหวานมันเค็มผสมผสานกัน
อย่างไรเราก็ไม่ได้คิดที่จะ หนีหาย

ต้องปักหลักอยู่ที่นี่ ตลอดไป
นี่แหละครับบอกว่าในพักมันก็มีรสชาติหลากหลายเนาะ
เปรี้ยวบ้างจะขมบ้างนะฮะก็ว่ากันไปนะครับ
แต่ว่าเรื่องของตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสากรเนี่ย
เรื่องของการพิจารณาขึ้นอยู่กับทางหัวหน้าพัก
เลขาธิการพักว่าจะส่งใครเป็นรัฐมนตรีไหน
แต่แล้วสุดท้ายก็ต้องเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่
ที่จะเป็นผู้พิจารณาในขั้นสุดท้ายนะครับ
เพื่อจะได้รับตำแหน่งของกระทรวงเกษตรและสาก

แต่สิ่งหนึ่งก็บอกว่าสุดท้ายก็อยู่ที่นายกคนใหม่

แล้วคุณสมศักดิ์ก็ยังพูดย้อนไปถึงเรื่องของคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ด้วย
บอกว่าไม่ได้ได้ยินนะคะกับหูตัวเอง
ที่ว่าคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์แคนดิเดตนายกภักดิ์เพื่อไทย
บอกว่าเมื่อไปแล้วก็ให้ไปรับกรวดน้ำคว่ำขันกันแล้ว
แต่ถ้าพูดอย่างนั้นจริงก็เหมือนคำพังเผยว่า

อันนี้ไปฟังเสียงย้อนฟังเสียงคุณหญิงสุดารัฐก่อน
แล้วฟังเสียงคุณสมศักดิ์อีกทีหนึ่งค่ะ
เพื่อไทยเหรอคะก็
ยังไงก็บอกแล้วว่าไปแล้วขอให้ไปรับ
เราก็กรวดน้ำกันไปแล้วนะคะ
และวันนี้องุ่นเปรี้ยวมะนาวหวานอย่างที่ผมว่า
แล้วสิ่งที่คุณหญิงสุดารัฐ ได้พูด บางคำพูด
ผมคิดว่าท่านเป็นถึงคุณหญิง

ผมมาพูดคำอะไรที่ดูแล้ว
ไม่น่าที่จะเป็นคำพูดของท่าน
แต่ผมก็ได้ยินคนในพักของท่าน
เขาพูดถึงท่านเหมือนที่ท่านพูดถึงผมเหมือนกัน

จริงแล้วมันมีแต่มะนาวเปรี้ยวองุ่นหวานใช่ไหม
ใช่อันนี้มันมีคนใช้กันค่อนข้างสับสนกันอยู่นะ

หมายถึงว่าทำอะไรไม่ถูกใจก็ไปเปรียบเป็นอย่างอื่นซะ
คือคือสมมุติเราอยากได้อะไรแต่เราไม่ได้สิ่งนั้น
เราก็เลยบอกว่าสิ่งนั้นมันไม่ดี

จากมะนาวเปรี้ยวก็กลายเป็นหวานไปซะอะไรเนี่ยนะครับ
แต่ว่าทางพรรคเพื่อไทยตอนนี้ออกมาโต้แย้งคุณสมศักดิ์บอกว่าการที่แต่ก่อนเนี่ยคุณหญิงสุดารัตน์อาจจะไปเทียบเชิญให้มาเข้า
นั่นไปเรื่องสมัยก่อนคือเรื่องก่อนที่จะมีการเลือกตั้งกันอีกเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของนักการเมืองทั่วไปแหละที่ต้องมีการไปเทียบเชิญกันในฐานะคนที่อาจจะรู้จักกันหรือเคยทำงานร่วมกันนะครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับ

เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลมีเดียมาโอ้ยหลายวันแล้ว
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะ คุณปรินาไกรคุป
สสราชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐ
ก็เดินทางไปช่วงเกือบเที่ยงนะ
ไปที่บกปอท
เพราะว่าตั้งใจจะไปแจ้งความดำเนินคดี
กับคนในโซเชียลมีเดียที่มีการกล่าวหา
มีการต่อว่ามีการด่าทอเธอ
ทีเนี้ยค่ะเธอบอกด้วยบอกว่าเธอเนี่ย
บิดเบือนข้อมูลเกี่ยวกับทั้งตัวเธอคุณพ่อ
แล้วก็มีคนโทรศัพท์มามากันแกล้ง
ทีนี้นักข่าวก็ถาม ถามถึงคำที่เธอเคยไลฟ์ไว้ ครับ
ตอนนั้นไลฟ์ประมาณสี่นาทีแล้วมีคำว่าอีช่อออกมาครับ
ทีนี้รอบนี้เธอก็ยืนยันกับนักข่าวเหมือนเดิมค่ะ
ยืนยันว่าคำว่าอีช่อที่พูดออกไปเนี่ย
เป็นคำที่ใช้ต่อว่าคนในบ้านที่ไม่ได้อยู่ในกฎระเบียบ

ก่อนหน้าบอกว่าอยู่แถวบ้านแล้วก็มีการระบุบ้านเลขที่
อันนี้รอบนี้มาเขยิบมาเป็นในบ้านแล้วนะคะ

เพราะว่าหลังจากกระแสออกมาเนี่ย
ชาวราชบุรีเขาออกมาบอกว่าไม่เห็นเคยได้ยินเลยคำนี้ ครับ

คุณปรินาบอกว่าแล้วแต่เป็นเรื่องของแต่ละบุคคล
คือใครจะว่ายังไงจะหาว่าบิดเบือนจะหาว่าแถก็

วมกันหลาย ๆ ดอกอะไรแบบนี้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็หรือไม่ช่อฉนอะไรเงี้ยนะฮะ แต่ว่าตอนนี้มีในโลกโซเชียล
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาโพสต์ไว้บอกว่าผมเคยถูกด่า
ช่อเหมือนกัน หรือว่าคำด่านี้จะมีจริง อ้าวจริงเหรอคะ
มีคำด่านี้ใช้จริงหรือเปล่า

เขาก็บอกว่าดิฉันไม่ได้ด่าสอสออนาคตใหม่อย่างแน่นอน
ถ้าเข้าไปในสภาก็ทำงานกันได้ตามปกติ
แต่เรื่องหนึ่งที่บอกว่าเอารายชื่อไป ห้าพัน กว่ารายชื่อ
ทางบกปอทก็ถามว่าจะจัดการหมดหนี้เลยจริงเหรอ?
แต่ทางตำรวจเขาก็บอกนะเขาบอกว่าขอตรวจสอบให้ชัดเจนก่อน
ว่าจะต้องเอาผิดกับใครกี่คนบ้างนะครับ
คุณผู้ชมครับดูสสชายอีกคนหนึ่ง
นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์สสบัญชีรายชื่อภักดิ์ไทยศิวิรัย
กล่าวถึงเรื่องราวของสองสอสอสาว
ก็คือคุณช่อและคุณปรีนาคุณเอ๋เนี่ยนะฮะ
โดยคุณมงคลกิจพูดอะไรรู้ไหมคุณ อยากจะให้มีการตบกันในสภา จริง ๆ บอกแบบนี้เลย ว่าไงคะ โอ้ยตายแล้ว
ผมขอพูดถึงประเด็นนี้ในฐานะเด็กผู้ชายคนหนึ่ง
ในฐานะผู้แทนราชดรบอกว่าหากให้เปรียบเทียบกัน
ผมว่าคุณปารีนาสวยกว่าคุณช่อเยอะ
อายุสี่สิบกว่ามีลูกหนึ่งยังดูแลตัวเองดีขนาดนี้
ในขณะที่คุณพันนิกาคุณช่ออายุน้อยกว่ายังสู้ไม่ได้เลย
อาจจะสดกว่าก็จริงเอาจริงนะผมอยากเห็นตบกัน
ถ้าตอนเด็กนะคุณมงคลกิจบอกแบบนี้
ตอนเด็กนะพอผมเห็นคนผู้หญิงตบกัน
ผู้หญิงสวย ตบกันเออ ผมผมเชียร์ ผมชอบดู
แล้วก็บอกว่าเนี่ยคือความคิดของเด็กชายมงคลกิจ
คือเขาบอกว่าในฐานะเด็กผู้ชายคนนึง
แต่เอาจริงเขาไม่ใช่เด็กแล้วไง
แต่สิ่งที่เขาบอกว่าเอาจริงผมอยากเห็นเขาตบกันในสภา

เพราะถ้าเราไปห้ามทั้งสองฝ่ายอารมณ์ยังไม่สุด

สุดท้ายเขาอาจจะมารักกันก็ได้
หลายคนฟังคุณมงคลกิจบอกว่าอ้าวสร้างกระแสขึ้นมาอีกแล้ว
คือบางคนก็ไปเปรียบเทียบไงถ้าฝ่ายชายต้องยกให้คนนี้
ฝ่ายหญิงคุณปรินาเป็นสีสันตอนนี้
ทีนี้ค่ะในโลกโซเชียลเหมือนกันคุณผู้ชม

คุณวันอยู่บำรุงเนี่ยโพสต์โพสต์แบบนี้
ไม่ได้ระบุชื่อหรอกแต่ก็คุณผู้ชมคิดถึงใครล่ะ
ในความคิดของผมนะ คุณวันบอกนี้
ทั้งผู้ชายและผู้หญิงที่มีข่าวอยู่ในช่วงนี้

นั่นคือวิธีคิดของทั้งสองคนที่ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องทั่วไป

เป็นเครื่องหมาย อัศเจรีตกใจ ด้วยนะคือมาตกใจ เยอะๆ
คิดซะว่าดูเพื่อความบันเทิงก็แล้วกัน

นี่ไงดิฉันดูอยู่คือคนเข้าไปคอมเมนต์คนเข้าไปกดแชร์
ก็ดุเดือดอยู่หลายคนจะเข้าข้างทางคุณวันอยู่บำรุง

เวลาที่แบบมาแสดงความคิดเห็นแบบนี้
เราเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูกันตั้งแต่ต้นเนี่ย
คุณผู้ชมก็อย่าไปแบบเครียดอย่าไปอะไรนะ
มองให้เป็นเรื่องบันเทิงอย่างที่คุณวันบอกละกัน
การเมืองเป็นเรื่องบันเทิง นะครับรอติดตามชมกันนะครับ